ฟังทางนี้เลยนะคะเพราะวันนี้หมอแลบแพนด้าอา
มาแนะนำวิธีรับมือกับอาการปวดหัวข้างเดียวหรือว่าไมเกรน
แต่ว่าเราไปดูเกี่ยวกับซิตคอมกันก่อนค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ตาเขม็งมาเลยนะครับ

จะนั่งดูทีวีวันๆไม่กระดิกทำอะไรเลยไง โอ้โห
พ่อเพิ่งมานั่งแค่ได้แป๊บเดียวเองแม่
ไปเลยไปช่วยแม่ซักผ้าเลย

เจอสายตานารีพิฆาตเข้าไปถึงกับหงอยเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้โห
อยู่ก็ปวดหัวขึ้นมาเองได้เฉย
โอ้โห โอ ย ไม่ต้องเล่น้ เลย

โดนดักทางซะแล้ว
ไม่คนรู้ดีเนี่ย แล้ว
วังเถอะเล่นมุกนี้บ่อยๆเป็นจริงขึ้นมาจะซวยเอานะ
พูดอีกก็ถูกอีกครับ

ถึงกับเป็นงงโดนแดดไม่ได้อีก
นี่โอ้โหแม่เปิดดิ
พ่อปวดหัวขึ้นมาเลยแม่
งานนี้ป่วยจริงหรือหลอกกันล่ะเนี่ย

แถมปวดหัวตุบๆข้างเดียวด้วย
หรือพี่เมียพูดไว้จะเป็นจริงกันล่ะครับเนี่ย

ถึงกับต้องย่องมาดูเลยทีเดียว

ยัง ยัง ยังไม่รู้ตัวอีกอันนี้ก็อร่อย
เขาหาอะไรกินนะแม่
ดีนะที่ย่องเข้ามาในครัว

พอมุกเดิมน่ะ

ปวดไม่ไหวแล้ว พ่อปวดจริง

คลื่นไส้แล้วก็ปวดหัวข้างเดียวด้วยอะ
อันนี้ปวดของจริงแล้วครับคุณภรรยา

อาการแบบนี้หรือว่าจะเป็นไมเกรนหุย
ไม่ไหวนะพ่อต้องไปหาหมอแล้วไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอกันเถอะ
รีบไปหาหมอเลยครับเพราะปล่อยไว้นานอันตรายแน่ๆ
ว่าแต่ไมเกรนต้องรักษายังไงครับหมอแหลบครับ
โอ้ย จี๊ดเลย

วัยเก๋าคนไหนที่ปวดหัวเหมือนผมเนี่ยนะครับ
ระวังนะครับ เพราะอาจจะเสี่ยงเป็นไมเกรนได้
ซึ่งไมเกรนเนี่ยสาเหตุการเกิดยังไม่แน่ชัดครับ
แต่เชื่อว่าเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง
ซึ่งตัวกระตุ้นที่ทำให้เราปวดศีรษะไมเกรนได้นั้นก็คือ
ความเครียดพักผ่อนน้อยแบบนี้ฮะ
การสูดกลิ่นหรือควันแสงแดดอากาศร้อนหรือหนาวจัด
รวมถึงอาหารบางชนิด เช่นของหมักดอง กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อาการส่วนใหญ่ของไมเกรนนะครับก็จะมีอาการปวดศีรษะรุนแรงแบบ
ตุ๊บตุ๊บคล้ายเส้นเลือดบีบตัวครับ
อาจปวดหัวนานถึง สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ซึ่งมักเกิดขึ้นข้างใดข้างหนึ่งแต่ไม่แน่เสมอไปนะครับ
มันอาจจะย้ายข้างได้มีการย้ายกงย้ายข้างอะไรกันบ้าง
หรือว่าอาจจะปวดทั้งสองข้างเลยก็ได้

มันเกิดจากการแพ้เสียง แพ้แสง และอาการปวดจะบรรเทาลงได้ครับ
หากได้พักผ่อนอยู่นิ่งในห้องที่มืดเย็น
หากวัยเก่าคนไหนมีอาการแบบนี้นะครับ
ควรรีบมาโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ทันทีครับ
จะได้รีบรักษาให้ถูกวิธีครับ
วิธีที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้เราปวดหัวไมเกรนบ่อยๆก็คือ

เราควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ไปกระตุ้น
ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยแปดชั่วโมง
กินอาหารให้ตรงเวลาพยายามพักผ่อนในที่เงียบและมืด
พร้อมกับนวดบรรเทาเมื่อมีอาการปวด

และหมั่นสังเกตปัจจัยกระตุ้นอื่นๆเมื่อเกิดอาการปวดหัวไมเกรนเป็นต้น
ถึงไมเกรนจะเป็นโรคที่น่ากลัวแต่โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
พออายุมากขึ้นการปวดศีรษะไมเกรนจะลดน้อยลง
เกิดไม่บ่อยเท่ากับวัยหนุ่มสาว แต่ก็ยังถือว่าเป็นปัญหาที่พบได้พอสมควร
ฉะนั้นวัยเก๋าคนไหนเริ่มปวดหัวตุบตุบตุบแล้วแล้วก็รีบไปพบแพทย์นะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ โอ้โหจี๊ดเลย ฉันต้องไปหา